ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะครับ
กับเจ้าอัธพลกันหนูนะครับที่ต้องบอกว่ามีเหตุการณ์ไปเล่นนอกเกม
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยเป็นเพียงแค่เกมอุ่นเครื่องเท่านั้น
ก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าจริงไม่น่าไปเล่นนะครับ

ก็เป็นเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะครับ
ก็จะเห็นในภาพนะครับก็คือผู้เล่นที่สวมชุดสีเขียวนะครับ
ผู้เล่นคนนี้เนี่ยก็มีจังหวะไปเล่นนอกเกม
ผู้เล่นของอายุทยาในชุดสีเหลืองหลายต่อหลายจังหวะเลยครับ
แล้วหนึ่งจังหวะในนั้นที่ถูกพูดถึงก็คือการทำให้นักเตะอย่างชนายุทธศรีสวัสดิ์ได้รับบาดเจ็บ
ศีรษะแตกนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้
จนทำให้ชนายุทธ์เนี่ยต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
จังหวะดังกล่าวถูกพูดถึงในโลกโซเชียล
แล้วก็ถูกวิภาควิจารณ์ว่าจริงแล้วเป็นเกมอุ่นเครื่อง
ไม่ควรที่จะไปเล่นนอกเกมกับคู่แข่งครับ
อีกทั้งเป็นการกระทำที่ดูไม่มีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับ
นี่ก็เป็นเสียงจากโซเชียลที่เกิดขึ้นออกมาครับ
ล่าสุดครับต้นสังกัดของแข้งผู้ก่อเหตุ
ก็ได้ออกมาแถลงการบทลงโทษแล้วนะครับ
เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
จึงได้มีมาตรการลงโทษทางอัตภพลกันหนูครับ
และหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในรูปแบบนี้อีก
ก็จะมีการยกเลิกสัญญานักเตะต่อไปครับ
อันนี้ก็คือชนายุทธนะครับผู้ที่ถูกทางอรรถพลเนี่ย ปะทะใส่ครับ
รวมไปถึงแถลงการก็ยังได้บอกนะครับ
บอกว่าก็ยังขอโทษทางทีมอายุทยาบางปะอิน เอฟซี
และขอโทษทางชนายุทธศรีสวัสดิ์สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับ